ทีนี้มาดูเรื่องที่เราได้เกิดกันไว้เรื่องของมิติใหม่ในการขายโทรศัพท์มือถือ
ขายยังไงให้ขายดีขายยังไงให้คนสนใจโอ้ยอยากจะซื้อโดยเฉพาะผู้ชาย
คือมีการโพสต์นะคะจะขายโทรศัพท์มือถือโดยหญิงสาวคนหนึ่ง
แล้วไม่ได้ขายแค่โทรศัพท์เปล่า
เพราะว่าเครื่องนี้มันยังมีรูปที่ยังไม่ได้ลบ
ชายหนุ่มหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยนี่เข้ามา

อยากจะได้อยากจะซื้อจริงโทรศัพท์เครื่องนี้
แต่ปรากฏว่าล่าสุดเขาบอกหนุ่มใจสลายกันหมดเลย
เพราะว่าสาวเจ้าคนนี้เขาออกมาลบข้อความทิ้งแล้วแล้วบอกว่าแค่โพสต์เล่นกับเพื่อนเท่านั้นเอง

นี่แหละกลายเป็นกระแสอย่างกว้างขวางในโซเชียลมีเดียเลยนะคะ
หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีหญิงสาวคนหนึ่งเขาโพสต์ประกาศขายโทรศัพท์มือถือส่วนตัว
พร้อมด้วยคลิปวิดีโอและยังมีภาพถ่ายส่วนตัวสุดเซ็กซี่เนี่ยแบบนี้
ดูอันนี้แค่เห็นแบบเป็นน้ำจิ้มนะเธอถ่ายเก็บไว้ในเครื่อง
หนุ่มที่เห็นเลยเข้ามาสอบถามกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
ของทรายเองขายแบบไม่ลบข้อมูลใดๆเลยนะคะ มีรูปอีกเกือบ สี่หมื่น รูป
ทักมาค่ะแปะตัวอย่างคลิปในเครื่องให้ด้วย
เสนอราคามาเลยคุยง่ายถูกใจ พร้อมจบอุปกรณ์ครบ
เครื่องศูนย์ไทยไม่มีตำหนิสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แค่นี้เท่านั้นแหละ
ก็ปรากฏว่ากลายเป็นกระแสคนเนี่ยอยากจะซื้อกันเพียบ
แต่ต่อมาภายหลังค่ะผู้หญิงคนนี้ลบโพสต์ดังกล่าวไปแล้ว
แล้วก็โพสต์ชี้แจงว่าขออธิบายก่อนนะคะ
ซายไม่ได้มีเจตนาใด แค่โพสต์เล่นแกล้งกับเพื่อนๆ
ไม่คิดว่าจะไปไกลขนาดนี้และถ้าหากโพสต์ทำให้ใครไม่สบายใจ
ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยตอนนี้มือถือยังอยู่ค่ะ
ไม่ได้มีการซื้อขายใดๆเกิดขึ้นและเพิ่มเติมคือ
คุณแม่ริบมือถือไปแล้วโดนคุณแม่หยิกไปเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยค่ะนี่นะคะเป็นโพสต์ที่เธอออกมาชี้แจงบอกว่าทำไม
เป็นการโพสต์เล่นเท่านั้นเองไม่ได้มีการขายจริง
หนุ่มที่ตอนนี้ไปเบิกเงินเบิกทองมาหมดแล้วตั้งใจจะมาซื้อก็เสียดายกันเป็นทิวแถว
ส่วนใหญ่ก็เม้นชื่นชมแนวคิดไอเดียการขายมือถือครั้งนี้ค่ะ บอกว่า
แหมสร้างสรรค์จริงๆนะคะ ถือว่าเป็นแนวทางการขายที่ดีต่อไป
ซึ่งล่าสุด ทีมข่าวของเราก็ไปส่องดูปรากฏว่าหญิงสาวคนนี้ก็โพสต์ขายสินค้าอีกครั้ง
แต่คราวนี้ขายกระเป๋าผ้าสีหวานแทนนะคะดูเหมือนว่าคนที่เข้ามาชมไม่ได้โฟกัสกระเป๋าอะ
ก็ไปโฟกัสอย่างอื่นกันนะนะคะ ทีนี้ก็ต้องดูแล้วว่ากระเป๋าจะขายดีเหมือนกับโทรศัพท์มือถือหรือเปล่านะคะ